ลักษณะนี้เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ

ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามันวิ่งไม่หยุด
แต่อันนี้มันเกิดจากการที่หยุด

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตามมาข้างหลังเนี่ย
ก็เลยทับทับล้มระเนละนาดกันแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เห็นกลุ่มทัวร์จีนมากันหลายสิบคนเลยขึ้นบันไดเลื่อน
กลุ่มอยู่ข้างล่างแล้วก็มีประมาณสิบคนกำลังขึ้น
ราวบันไดเหมือนมันจะขัดข้อง
คือปกติราวบันไดมันก็ต้องเลื่อนด้วย

แต่ว่าราวบันไดมันหยุดค่ะ

เพราะฉะนั้นพอจับราวบันไดปุ๊บ
คราวนี้ขาไปมือไม่ไป

แล้วก็เลื่อนทับกันเองล้มแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มนั้นมีผู้สูงอายุด้วย

จนกระทั่งรอปภเขามาแก้ไขสถานการณ์คือจุด
ดปุ่มหยุดได้ทันก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เวลาขึ้นบันไดเลื่อนเราคงจะต้องสังเกต
นอกเหนือจากเส้นเหลืองใช่ไหมคะ
ที่จะต้องให้พ้นที่จะต้องใช้สติ

คือขึ้นบันไดเลื่อนคือต้องระวังตั้งแต่ก้าวแรก

บางทีเขามีการบอกใช่ไหมว่าไอ้ตรงเหล็ก
ตรงก่อนที่เราจะเหยียบขึ้นไปตรงกลางห้ามเหยียบ
ผมเคยผมเคยดูเขามีวิศวกรเขาแนะนำใช่ไหมครับ
เวลาที่เหยียบลงไปแล้วมันยุบลงไปแล้วขาขาด
ใช่ก็เป็นอุทาหรณ์ตอนนั้น
ใช่บางทีผมก็เลยต้องหลอนไปเลยต้องกระโดดเอาบางทีก้าวยาว
แต่ถ้ากระโดดแล้วจับราวคุณก็ต้องดูด้วยว่าราวมันเลื่อนด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นการขึ้นบันไดเลื่อนต้องขึ้นด้วยสติแล้วล่ะค่ะ